พิธีกรเอ่ยและล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
เล่นละครกับวิกอโศกคุณผู้ชม

เอมมี่คุณภรรยาคนสวยเป็นฝ่ายสนับสนุนค่ะ
ส่วนเรื่องที่ทุกคนชอบถามว่าทั้งคู่เนี่ยเออ

ทั้งคู่ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมนะคะ
แต่ก็ไม่ถอดใจนะพร้อมเมื่อไหร่ก็มาเลยจ้า
จริงก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้อยู่แล้วครับ
อยากจะร่วมงานกับหลายท่านนะฮะ
โดยเฉพาะทางช่องวันอยู่แล้ว
ก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากครับดีใจ
ซีทั้งเอมมี่มีงานกับช่องวันทั้งคู่เลย ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติเพราะวันนี้เราสองคนก็เป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างนี้ครับ
ว่าเราก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติที่จะร่วมงานกับคนเก่งหลายๆท่านอยู่แล้ว

ก็ ลองถามเขาเลยเลยครับ
ก็เรายังก็ภรรยากับผม
ภรรยาเขา ยังอยากสนุกกับการใช้ชีวิตแบบนี้อยู่เป็นสามีภรรยาอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เท่านั้นเองมีแค่นี้ไม่มีอะไรอัปเดตใหม่เลยจริงว่าทำไม
ไม่ใช่พูดว่าไม่พร้อมคือเขาคงไม่อยากมีนะฮะซึ่ง
ซึ่งผมก็เคารพในการตัดสินใจของเขา
ก็อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปก็นั่นแหละครับก็ชัดเจนแบบนั้นเพราะว่า
มันก็ไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของ เราแล้วก็ภรรยาของเรา
เอาที่บางทีเราสุขคนเดียวมันก็ไม่ใช่
คู่นี้เขาแต่งงานกันมาประมาณสี่เกือบเข้าปีที่ห้าแล้วมั้งนะคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะคะไม่เป็นไรหรอกขอแบบนี้ปุ๊บปั๊บรับโชคเดี๋ยวมันมาเลย
ใช่ค่ะก็อย่างที่คุณซีบอกแหละของแบบนี้จะสุขคนเดียวไม่ได้
ก็ต้องถามภรรยาด้วยว่าโอเคหรือเปล่านะคะ